มะพร้าวแปลกผมเน้นย้ำเลยว่ามันแปลกมากจริง
ช่วยดูกันหน่อยมันอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์
มีมากมายหลายที่แปลกยังไงไปดูพร้อมกันครับ
พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับมะพร้าวลักษณะแปลก
ที่เมื่อชาวบ้านเห็นแล้วปักใจเชื่อกันว่ามาให้โชคแน่นอน
ว่าแต่แต่ละต้นจะแปลกยังไงบ้างไปดูกันครับ
เริ่มกันที่นี่ชาวบ้านตื่นเต้นต่างพากันพกแป้งมาลูบขอเลขเด็ด
ต้นมะพร้าวแปลกหน้าตาคล้ายกับหัวช้าง
ไปกันที่บ้านเลขที่หกหนึ่งหมู่สองตำบลจีกแดก
อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ของคุณสมพิษเรียบร้อยอายุห้าสิบสี่ปี
ที่นี่เนี่ยชาวบ้านพากันมามุงดูต้นมะพร้าวที่มีลักษณะแปลกจากต้นมะพร้าวทั่วไป
คือยอดต้นเนี่ยขดม้วนลงดินลักษณะคล้ายส่วนหัวและงวงช้างห้าอัน
คุณสมพิษเจ้าของบ้านบอกว่าก่อนหน้านี้อยู่ๆก็ไม่รู้มีใครมาเข้าฝัน
บอกว่าภายในรั้วบ้านตนนั้นมีของดีอยู่
พอตื่นขึ้นมาตนและภรรยาจึงพากันเดินหา
จนพบต้นมะพร้าวที่ปลูกไว้หลังบ้านลักษณะแปลกต้นนี้
จึงเล่าเรื่องราวให้คนในครอบครัวฟัง
ทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ดี
เชื่อว่าเป็นโชคลาภพอเรื่องถึงหูชาวบ้าน
จึงพากันมาทำพิธีขอเลขเด็ดกัน
ซึ่งชาวบ้านที่พกแป้งกันมาเนี่ยก็ลูบต้นมะพร้าวเพื่อจะได้เลขไปเสี่ยงโชค
ต่างมองเห็นเป็นเลขหนึ่งสาม เห็นเลขหนึ่ง กับเลขสามค่ะ เลขหนึ่ง

ใช่ ที่แรกยายเห็นสามหนึ่งเนาะ
ปรากฏว่าเลขที่ชาวบ้านรูปแล้วเห็นเป็นหนึ่งสาม
ด้านไปตรงกับเลขทูบที่จุดไว้ได้เลขหนึ่ง

เอิญไปตรงกับลอตเตอรี่ของหนึ่งในชาวบ้านที่มาร่วมพิธี
ที่ซื้อลอตเตอรี่ไว้ก่อนหน้าตรงกับเลขท้ายหนึ่งสามสามพอดีนั่นเองล่ะครับ
ส่วนที่จังหวัดสุรินทร์ชาวบ้านพากันไปจุดธูปขอโชคลาภต้นมะพร้าวประหลาด
มีใบงอกออกมาเป็นหัวพญานาคถ้าเป็นพญานาคเฉยๆอาจจะไม่แปลกเท่าไหร่
แต่ต้นนี้เนี่ยเป็นหัวพญานาคแล้วยังยิ้มอีกด้วยล่ะครับ
นี่นะคือหัวพญานาคยิ้มที่ชาวบ้านหมู่สี่บ้านโคกครุฑอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์เชื่อว่าเป็นของให้โชค
โดยต้นมะพร้าวประหลาดต้นนี้เนี่ยปลูกอยู่ในสวนขุนสิริฟาร์ม
โดยทางคนสวนบอกว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยเพิ่งเคยพบเคยเห็นต้นมะพร้าวมีใบเหมือนหัวพญานาคยิ้มเป็นครั้งแรก
ช่วงดึกวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมที่ผ่านมามีชาวบ้านนำเหล้าขาวน้ำแดงน้ำส้มพร้อมกับหมากพลู
จุดทูปเพื่อขอความเป็นสิริมงคลพร้อมกับขอโชคลาภจากหัวพญานาคยิ้ม
พร้อมจุดทูปเสียงทายตามลำดับและผลที่ได้ก็อย่างที่เห็น
และในสวนแห่งนี้ชาวบ้านบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยมีเรื่องเล่าขานมาช้านาน
จากผู้เท่าผู้แก่ในหมู่บ้านบางคนเคยเห็นผีบางคนเคยเห็นกระสือ
จึงเชื่อว่าบริเวณนี้เป็นดินแดนอาถรรพ์ที่มีความศักดิ์สิทธิ์แต่ก็ไม่มีใครพิสูจน์ได้
จึงยังเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ